คุณแซคนัทวินครับ ไปก่อติดอยู่ที่ถนนพระรามสองครับ อืม
กับคารวาลหาเสียงครั้งสุดท้ายของพรรคก้าวไกล

ชัดเจนตรงไปตรงมากาก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
นี่คือคำตอบสุดท้ายของพักเก้าไกลในช่วงโค้งสุดท้าย
และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ
รวมไปถึงทางด้านผู้ประสัยของพักเก้าไกล
คำพูดนี้บ่อยมากเลยนะครับว่า
ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็กาก้าวไกลทั้งแผ่นดินนะคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณพิธากำลังหาเสียงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศสดที่นี่เลยนะครับเราอยู่กันในพื้นที่ของเขตของบางเขนนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็จะเป็นขีดเส้นตายการหาเสียงของทุกพรรคการเมืองนะครับรวมถึงพรรคก้าวไกลด้วยทำให้พรรคก้าวไกลเองก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับการหาเสียงในครั้งนี้นะครับซึ่ง จุดนี้นะฮะเดี๋ยวต้องมีการขึ้นรถไปอีกนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะสอบถามคุณพิธานะครับว่าคุณพิธาเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับคุณพิธาครับโค้ง สุดท้ายการหาเสียงเป็นยังไงบ้างฮะ ครับครับดีมากครับก็ต้องการที่จะมาย้ำกับพี่น้องประชาชนว่า
พูดขอกำลังใจบอกว่าอยากจะขอให้ประชาชนเนี่ย
สนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย
เลยนะคุณผู้ชมครับไม่เพียงแค่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
แต่มองไปถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะครับ
และมองว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้

อยากจะให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนพักเก้าไกลนะครับ
ก็มีความมั่นใจนะครับว่าจะสามารถเอาชนะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับประชาชนที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ที่ถ่ายรูปคุณพิธาพี่ครับถามหน่อยครับว่า
บรรยากาศการเลือกตั้งในปีนี้มันคึกคักแตกต่างกับครั้งที่แล้วยังไงบ้างฮะ
คึกคักมากค่ะ คือตื่นเต้นนะคะ

ตื่นเต้นค่ะ ราศีจับค่ะราศีจับ นี่นะคุณ

สำคัญมากเลยค่ะเปลี่ยน เปลี่ยนนายกใหม่เลย
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ย
ทางด้านคุณพิธาพักเก้าไกลนะครับจะไปหาเสียงที่ทางด้านชุมชนเจ็ดสิบนะครับ
ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามของย่านคลองเตยนะครับรวมไปถึงย่านสุขุมวิทด้วย
แล้วก็ปิดท้ายนะครับที่บริเวณด้านหน้าเซ็นทรัลของอ่า
ปิ่นเกล้านะครับแล้วก็จะหาเสียงกับสสเขตในพื้นที่นะครับ
สมัครของสสพักเก้าไกลนะครับในเขตพื้นที่
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากย่านพระรามสองครับ